พาคุณผู้ชมไปอุดรธานีกันหน่อยนะคะ

คือคุณแม่คนนี้เนี่ยจอดมอเตอร์ไซค์ไว้หน้าบ้าน

แล้วปรากฏว่ามีคนร้ายค่ะขโมยมอเตอร์ไซค์ของเธอหน้าบ้านอะ

ตำรวจบอกว่ากำลังดูกล้องวงจรปิดอยู่
เดี๋ยวจะตามจับตัวคนร้ายให้ได้
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองเลย

ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่พูดคุยกับผู้เสียหาย

แล้วก็เปิดประตูรั้วเหล็กหน้าบ้านเอาไว้
ตอนนั้นรู้สึกเหมือนเหมือนมีใครอยู่หน้าบ้านค่ะ

ขับหนีออกไปโดยเห็นแค่ข้างหลังของคนร้าย

วิ่งตามไปจนถึงปากซอยค่ะแล้ว

กลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนร้ายอีกคนมาขโมยลูกหรือเปล่า

รถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกขโมยไปก็ห่วง
แต่ลูกยังไงก็ต้องมาก่อน

พอบอกปุ๊บเนี่ยสามีก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์ของเพื่อนบ้าน

ถ้ามันเกิดเรื่อยเรื่อยมันก็แบบเนาะคนแบบอย่างเราก็ไม่ได้แบบจะมีอะไรอย่างเงี้ยหาเช้ากินค่ำ เนี่ยเดือดร้อนคนอื่นเขาเขาก็หาเช้ากินค่ำมาไปเบียดเบียนเขาอีกพลตำรวจตรีวรณัฐผันผ่อนผู้บังคับการตำรวจภู

เหี่ยวคนนี้เคยถูกดำเนินคดีทั้งยาเสพติด
แล้วก็ลักทรัพย์ในพื้นที่อุดรธานีหลายต่อหลายครั้งแล้วค่ะ
ล่าสุดทำอาชีพขับรถสามล้อรับจ้างในบขศอุดรธานี
ก็ทำอาชีพสุจริตแล้วนะแต่ก็ยังมาก่อเหตุแบบนี้เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะนายเหี่ยวคนนี้ขี่
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีสั่งการให้ชุดสืบสวนเนี่ย
แล้วก็ทั้งของสพเมืองอุดรธานีแล้วก็ภูทรจังหวัดติดตามตัวในเหี่ยว